ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร
ธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ครับ
ผมขออภิปรายทั่วไปมาตรามาตราหนึ่งห้าสองนะครับ
โดยผมจะอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
หนึ่งคือในฐานะที่ผมอภิปรายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนผม
เพื่อนร่วมงานเก่าผมเพราะผมเคยเป็นมัคคุเทศก์มากว่าห้าปี
และอีกในหนึ่งนะครับเพื่อคนในเขตผมในฐานะสสเขต
ธนบุรีคลองศาลบางกอกใหญ่ที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย
ก็พึ่งพาการท่องเที่ยวเนื่องจากเป็นเขตต่อเนื่องกับเขตฝั่งพระนครนะครับ
ท่านประธานครับสองปีมานี้การท่องเที่ยวไทยพินาศวินาศสัตโลครับ
เพราะโควิด สิบเก้า และการปิดประเทศครับ แต่มันไม่ใช่แค่ สอง ปีครับ
มันเป็นมาเกือบห้าปีตั้งแต่รัฐประหารแล้วครับที่การท่องเที่ยวไทยเนี่ย
ไม่ได้ดีครับหน้าไฮก็ไม่ไฮหน้าโลก็โลมากๆ
คนตกงานกว่าสามล้านคนครับ คนหนึ่งในนั้นก็คือพี่เอกครับ
ผมได้ไปเจอพี่เอกเนี่ยตรงในวันตรุษจีนในเขตคลองสานหน้าตระกูลลิมครับ
เขาเคยทำงานอยู่เป็นพนักงานโรงแรมครับ service charge เนี่ยได้เดือนละสองหมื่นกว่าบาท
ตอนนี้ตกงานมาปีครึ่งต้องไปหา side job ทำนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าแกรับตักบาทตอนเช้าด้วยหรือเปล่านะ อย่างคนอย่างเอ่อ
ลุงอ่างครับที่หากินอยู่หน้าวัดอรุณครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตผม
เขาเป็นคนขับเรือครับหางยาวตอนนี้ก็ตกงานมาสองปี
ต้องอาศัยลูกเลี้ยงไปวันวัน ผมได้ไปเจอเขาเนี่ย
สถานการณ์ที่ย่ำแย่เพราะเขาติดโควิดครับ
ร้านรวงรอบๆวัดอรุณเองคาเฟ่ร้านอาหารร้านขายขายของที่ระลึกโฮสเทล
ก็ต่างพาตัวปิดกันยกใหญ่ครับสถานการณ์มันช่างน่าสิ้นหวังเหลือเกินครับ
รัฐก็มีแต่ความพยายามจะช่วยเหลือนะครับแต่ก็ไร้ผล
พลาดเป้าขาดทิศทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน
ขาดการวางแผนและตัดสินใจที่แน่วแน่เด็ดเดี่ยว
คิดจะเปิดก็เปิดคิดจะปิดก็ปิด
ผู้ประกอบการหลายคนนะครับที่ผมรู้จัก

เพราะได้ยินข่าวว่ารัฐบาลจะเปิดประเทศ

มีแต่คราบน้ำตาที่โทรมาร้องไห้กับผม

มาตรการการ กระตุ้นการท่องเที่ยวที่ล้มเหลวทั้งกระดานนะครับ

โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็พยายามขาย ให้คนไทยไปเที่ยว
ทัวร์ทัวร์เที่ยวไทยก็อยากให้คนไทยซื้อทัวร์ไปเที่ยวนะครับ
ทั้งสามโครงการนี้พลาดเป้าทุกโครงการครับ อย่างโครงการกำลังใจเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ตั้งงบประมาณมานะครับตั้งสิทธิ์มาเนี่ยใช้ได้ไม่ถึงครึ่งครับ
ทัวร์เที่ยวไทยยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยครับท่านประธานอยากให้คนไทยไปซื้อทัวร์จากบริษัททัวร์ไทยไปเที่ยวในเมืองไทยครับ
ตอนแรกกำหนดมาล้านสิทธิ์ครับไปมาครับคนใช้สิทธิ์จริงๆ สองหมื่นสี่พัน กว่าสิทธิ์ครับ
ท่านประธานคิดเป็น หนึ่งจุดสอง กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่มันไม่เรียกว่าล้มเหลวนี่มันเรียกว่าอะไรครับ
แล้วทททก็บอกมีหน้ามาบอกนะครับว่าอ๋อตอนนี้คนไทยเขาเปลี่ยนพฤติกรรมการท่องเที่ยว
ต้อง ขับรถเที่ยวกับครอบครัวอ้าวถ้าคุณรู้คุณมาขอเงินกู้ทำไม
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้สิทธิ์ไปนี้คือผมว่า อันนี้เรากู้เงินมานะครับ
โครงการนี้ตอนมาขอสภานี้ขอแบบอ้อนวอนเหลือเกินทำไมแบบตอนใช้ใช้อีลุ่ยฉุยแฉะขนาดนี้
โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเหมือนจะดีครับเดี๋ยวทำเฟสสี่แล้ว
แต่คนที่ได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็คือโรงแรมหรูโรงแรมใหญ่
เพราะคนจะใช้สิทธิ์ในการที่จะไปจองโรงแรมหรูเขาได้ใช้สิทธิ์เต็ม
แล้วก็มักเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง
เอาสไลด์ลงก็ได้ครับมองหน้าเพื่อนชัดๆอย่างทอทเนี่ยก็
เอาเงินงบประมาณไปทำอีเวนต์นะครับอย่างภูเก็ตเนี่ยใช่ไหมครับ
อย่างภูเก็ตที่ตอนแรกจะจ้างน้องลิซ่า แต่ก็ได้อ่า
คุณอันเดรโบเชลลี่มาเป็นนักร้องโอเปร่าดังค่าตัวแพงกว่าลิซ่านะครับ
ใช้เงินร้อยล้านบาทนะครับททออกสี่สิบล้าน
นอกนั้นเป็นเอกชนเอาจริงครับท่านประธานผมก็ไปอ่านข่าว
เป็นไงบ้างโอ้โหไปดู YouTube นะครับคนดูประมาณ ห้าหมื่น วิว
ซึ่งจริงจริงน้อยกว่าคลิปรีวิวสภาผมนะครับ ไปมาครับ
ไปดูในข่าวอวยกันยับเลยครับ ประสบความสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้
พอตัดภาพมาเอาจริงๆครับผมพูดตรงๆครับ
ผมไปดูภาพภาพจริงในไลฟ์เนี่ยคนดูลิเกที่วัดท่าพระ
ในงานหลวงพ่อเกศรยังเยอะกว่า หรือว่าผมได้โทรศัพท์จากเฮีย
คนหนึ่งที่เป็นเจ้านายเก่าผมตอนสมัยผมเป็นไกด์ดำน้ำที่
เขาหลักครับบอกว่าโอ้โหจัดอีเวนต์ท่องเที่ยวเขาหลักครับ
งานบอลลูน สุดท้ายเนี่ย พาสื่อต่างชาติมาเยอะแยะเลยครับ
สุดท้ายครับไม่พาไปเกาะนะครับพาไปล่องแพ ผมก็งงว่า
ไปเขาหลักทำไมไม่ไปเที่ยวทะเล เอาจริงๆนะครับถ้ามีเงินร้อยล้าน
สองร้อยล้านที่จัดอีเวนต์เนี่ยผมว่าเอาเงินไปจ้างคอนเทนต์
Creator ทำ TikTok ทำยูทูบเบอร์ทั่วโลกมาตั้งแฮชแท็ก
Easy Thailand เข้าเข้าไทยง่ายเที่ยวไทยคล่อง ไม่เกินสองอาทิตย์ครับ
ผมว่าได้ผลมากกว่าแน่นอน มาตรการเหล่านี้ครับแสดงให้เห็นว่า
ให้ผมตั้งคำถามจริงๆนะครับในฐานะไกด์ที่แต่ก่อนก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทททเท่าไหร่ว่า
จริงๆทอท ไม่เคยทำอะไรเลยนี่หว่าการท่องเที่ยวไทยมาเป็นอันดับหนึ่ง
เป็นรายได้หลักเนี่ย เขาไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยหรือเปล่า
การส่งเสริมการท่องเที่ยวยังเป็นแบบสมัยเก่าครับผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับที่จะมาคิดแคมเปญ
ชื่อแคมเปญ หรูๆทำวีโอสวยๆใช้งบประมาณไปออกบูธต่างประเทศ
ให้สถานทูตไปจัดงานไทยเฟสมันไม่พออีกต่อไปครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลเราได้เป็นรัฐบาลครับท่านประธาน อย่างแรกที่เราจะทำเลยนะครับ
มาตรการระยะสั้นครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกผม เอ่อ
คุณวันวิภาได้พูดไปคือการพดุงการจ้างงานครับจ่ายค่าจ้างไปเลยครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากิจการยังอยู่การจ้างงานยังมีอยู่
การท่องเที่ยวก็มีอยู่ครับถ้าใครไปไม่ไหวจริงใครตกงาน
เราจับ reskill เลยครับแล้วเวลาไปเล่าเรียน reskill เนี่ย
เราจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้เขาไปเพื่อเขาจะได้ไปเรียนได้
และอีกอย่างหนึ่งครับที่รัฐบาลก้าวไกลเราจะทำอย่างเร่งด่วนก็คือ
เรื่องเกี่ยวกับภาษีที่ดินผมเชื่อว่า รายเล็กรายใหญ่
Suffer เท่ากันครับโรงแรมนะครับ ผมว่าเราควรจะ
ยกเว้นภาษีที่ดินในปีนี้ครับโดยรัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนให้
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยเพราะอันนี้เป็นรายได้หลักเลย
ที่จะทำเพราะว่าถ้าไม่ไม่ ไม่ยกเว้นให้นะครับ
อย่างภูเก็ตเนี่ยมีตัวอย่างครับจากเก่าจ่าย สามจุดสาม แสนล้านบาท
สามจุดสาม แสนบาทนะครับต้องจ่ายภาษีในปีนี้เป็นล้านนะครับ
ซึ่งอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับและข้อเรียกร้องที่สำคัญที่สุด
เป็นคำสั่งเสียสุดท้ายจริงนะครับท่านประธานก็คือ
เปิดประเทศเถอะครับ แล้วเอาเงินที่ไปบูสต์โครงการการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
เอามาอัดกับสาธารณสุขไหม ซื้อยาเพิ่มไหมทำเตียงเพิ่มไหมนะครับ
เพื่อรองรับเพราะว่าเราต้องเลิกดัดจริตกันแล้วนะครับ
ท่านประธานว่าคนต่างชาติจะเอาโควิดเข้ามาในประเทศ
ในขณะเดียวกันเรามีโครงการที่จะทำเฟสสี่ให้คนเนี่ยในประเทศท่องเที่ยวไป
มันทุกคนมันติดโควิดหมดแล้วครับ เราต้องเลิกดัดจริตแล้วนะครับ
พอเราไม่เลิกดัดจริตเนี่ยเราก็จะไม่เลิกกระแดะครับ
เราจะมีมาตรการแบบเฮ้ยคนต่างชาติมาต้องตรวจโควิด
ทำ Thailand พง Thailand Pass นะ Pass away สิครับ
มันจะไปอยู่กันได้ยังไงครับสุดท้ายเนี่ย
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องการอย่างเดียวครับกลับสู่ความเป็นปกติครับ
เรากำลังเสียโอกาสให้ประเทศอื่นอย่างฟิลิปปินส์ครับ
ที่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศอย่างง่ายดายนะครับใน
จนตอนนี้ยูทูบเบอร์ทั่วโลกไปทำคอนเทนต์กันหมดนะครับ
อันนี้คือโอกาสที่เราเสีย แล้วระยะ แล้วมาตรการต่อจากนั้นครับ
หากพรรคก้าวไกลเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ย เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยการไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ งงไหมครับท่านประธาน
อย่างแรกคือเราต้องเอาคอนเทนต์นำ destination ครับ แล้วหลักที่สองก็คือ
เราต้องกระจายแหล่งท่องเที่ยวไม่ให้กระจุกตัวอยู่เหนือกับใต้
อย่างเดียวอย่างปัจจุบันครับให้มันไปที่อื่นบ้าง
โดยใช้คอนเทนต์ข้างต้นนั่นแหละ เพื่อเป็นการกระจายรายได้
ให้มันเท่าเทียมกันในสังคมไทยครับแล้วเราต้องส่งเสริมการท่องเที่ยว
อย่างมียุทธศาสตร์ครับ จริงนะไม่ใช่ทำแบบรัฐบาลบอกว่า
เราต้องเอาคนรวยเข้ามาเราต้องเป็น medical hub
เราต้องเป็นแต่สุดท้ายครับพอจีนบอกว่าเดี๋ยวทำ travel bubble
มาเลยครับพี่มาเลยครับ welcome วอไอ้นี่มันไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ครับเพราะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจ่ายน้อยครับ
อันนี้คือย้อนแย้งสุดๆนะครับถ้าหากพรรคก้าวไกลเราเป็นรัฐบาลครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยต้องจับมือกับรัฐมนตรี
เพราะชื่อแปลกแต่จริงๆมันคือการสร้างหนังซีรีส์เกมเพลงอาหารต่างๆ
ของเกาหลีนะครับใช้เงินลงทุนเจ็ดร้อยล้านบาทครับ
รายได้ของเขาคือ สามหมื่น ล้านครับท่านประธาน
คือถ้าคิดถ้าคิดต้นทุนกับ รายได้เนี่ยโอ้โหต้นทุนถูกมากครับคิด
เป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้เท่านั้นเอง
อำนาจการชักจูงทางการตลาดครับที่เราจะได้จากการอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นี้ด้วย
ซึ่งตรงนี้แหละครับจะนำมาใช้ในการขายผลิตภัณฑ์ไทยต่าง
ไม่ว่าสุราไม่ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ว่าข้าวไทย
และในในในที่นี้ก็คือการท่องเที่ยวไทยครับ
เครื่องมือการท่องเที่ยวอย่างเกมผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ
โอเคครับเอาฉากหลังเป็นกุฎีจีนเป็นฝั่งธนบุรี
แล้วสตอรี่คือเป็นลูกหลานชาวโปรตูเกตเก่าในปัจจุบันครับ
ได้ย้อนเวลากลับไปแล้วก็ไปวิ่งเล่นอยู่ในกูดีจีน
อยู่ในวัดอรุณแล้วก็ทำภารกิจต่างๆเจอคนในบุคคลในประวัติศาสตร์ต่าง
เป็นเกมที่ทำกราฟิกดีมากเงิน สองพัน ล้าน แต่เชื่อไหมครับ
ล้านเปิดขายเกมสองสัปดาห์คืนทุนสี่สัปดาห์ผมว่ากำไรสามเท่า แน่นอน
และที่ตามมาก็คือการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นตามเกมนั้นด้วย
ไม่ได้ขออะไรครับไม่ได้ขอพล็อตว่าต้องอวยใครต้องอวยรัฐบาลไม่มี
เนี่ยครับ ปีนั้น สองพันสิบแปด การท่องเที่ยวสิงคโปร์เติบโตขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันตาเห็น
ถ้าเป็นเท่าพิภพ พูดถ้าไม่พูดเรื่องเหล้า ก็จะดูเปรี้ยวปากแปลกๆเรื่อง
เราต้องเล่าเรื่องจากเรื่องเล่าครับท่านประธาน
ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากเรื่องการดื่มใช่ไหมครับ
แต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันภาคเหนือก็มีเหล้าขาว
ภาค สาโทก็อยู่ที่อีสานหรือเหล้าอุเป็นต้นนะครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบครับ ถ้าเปรียบว่าซีรีส์ต้องใช้ streaming service
พวก Netflix เป็นเป็นตัวฉาย ประเทศไทยมีร้านอาหารไทยครับ ทั่วโลก
ที่จะเป็นแพลตฟอร์มให้เหล้าไทยในการไป pairing กับอาหารไทยครับ
เราจะยกระดับสุราพื้นบ้านของไทยให้ไปสู่สุราระดับโลก
ฝรั่งก็คงสงสัยมานานครับ ว่าเอ๊ะทำไมกินอาหารไทยต้องกินกับเบียร์สองสามยี่ห้อ
เอ๊ะทำไมเราไม่กินอาหารเหนือกับเหล้าขาวสะเอียบจังหวัดแพร่
ทำไมเราไม่กินอาหารอีสานกับสาโทที่มาจากจังหวัดสุรินทร์
ถ้าวันหนึ่งสาโทสุรินมีคุณภาพแล้วไปครับ
บางทีครับพ่อเมืองสุรินทร์นายกอบจเนี่ยอาจจะทำแคมเปญ เมืองสุรินทร์ เป็นสุรินทร์ต้องกินสุราก็เป็นได้นะครับ
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับการทำอย่างนี้จะยิงเหมือนการ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เป็นการกระจายรายได้นะครับสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่
และยังการเป็นการแก้ปัญหากระจุกตัวของแหล่งท่องเที่ยวด้วย แต่มาดูรัฐบาลนี้ครับก็เศร้าใจครับสัปดาห์ก่อน
อย่าว่าแต่สนับสนุนครับเรื่องนี้ ขอให้ไม่ขวางเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าขอมากไปหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำนะครับ
ปัจจุบันพรบผมก็โดนอุ้มไปให้รัฐบาลไปดูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่าจะกลับมาแล้วก็ได้เปิดโอกาสใหม่ๆ
สร้างอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ใหม่ของประเทศไทยขึ้นมา แล้วจะได้นำพาการท่องเที่ยวไทยไปต่อในระยะยาวมากขึ้นนะครับ
ผมจะสรุปอย่างนี้ครับ สิ่งที่ผิดพลาดแล้วมาของรัฐบาลเนี่ยผมได้อภิปรายไปเต็มประตูแล้ว
แต่ข้อเสนอแนะของผมเนี่ยผมก็ฝากจริงๆนะครับให้รัฐบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆเพราะเขาจะตายกันหมดจริงๆนะครับ
การเปิดประเทศผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากและเป็นการตัดสินใจที่จำเป็นนะครับ
หากท่านไม่ทำครับท่านประธานครับผมฝากถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเลยครับว่ามันชัดเจนแล้วครับว่าครั้งหน้าเวลาเลือกตั้งท่านเข้าคูหาไปให้กาก้าวไกลสองใบแล้วก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วจะทำนโยบายนี้ครับขอบคุณมากครับ